จากร้านโจ๊กไปร้านแจ่วฮ้อน

ทำใจไม่ได้ต้นทุนมันสูง

หรือจะขายราคาเดิมเลยขึ้นป้ายบอกลูกค้า
จริงผมไม่ได้พูดผิดนะขอทำใจแป๊บ
พี่โดมปิดร้านชั่วคราว สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพัน

คือที่ต้องปิดแบบเนี้ยคือซอยเขาเนี่ย
อยู่ถนนมิตรภาพในเขตเทศบาลนครขอนแก่น

บริเวณหน้าร้านด้วยนะเป็นของคุณวิวัตกิติ
โรจนเสถียรอายุสี่สิบแปดปีเขาบอกว่าโอ้โห ที่ผมต้องขึ้นป้ายเนี่ยก็อย่างที่
คุณรู้ดีอะมันหมูมันแพงก่อนขึ้นป้ายเองพยายามตระเวนหาร้านหมูที่ส่งแบบ
ไม่แพงแล้วคือพยายามหาทางออกของตัวเองแล้ว

มันไม่เจอเพราะอยากตึงราคาไว้เหมือนเดิม
ให้นานที่สุดไม่อยากจะลดปริมาณ

มันก็ต้องแบบลูกค้าอาจจะแบบ
ไม่มากินหรือต้องปรับเมนูใหม่ไหม

มีร้านเสนอราคาหมูเข้ามาเหมือนกัน

ดูไปดูมามันก็คุณภาพไม่ได้ขายไป

หมูไม่สวยก็เลยไม่เอามาเดี๋ยวกระทบชื่อเสียง
เพราะร้านนี้เน้นทั้งคุณภาพและปริมาณนะฮะ

ปรับปรุงร้านมาในตัวยืนยันที่ทำเนี่ย

เนี่ยไม่ได้ประชดใครทั้งนั้นแต่สถานการณ์แบบ

แล้วมันดีขึ้นเดี๋ยวจะกลับมาเปิดใหม่แน่นอน